มาดูเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย

ซึ่งคนที่ขับเนี่ยเป็นตำรวจด้วยนะครับ
เป็นตำรวจในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ขับรถกระบะมากลางดึกเมื่อคืนนี้
แล้วก็หลับในฮะข้ามเลนไปชนประสานงา
กับรถพยาบาลของโรงพยาบาลประโคนชัยนะครับ

ช่วงระหว่างบ้านไซภัยบูล
ตำบลบ้านไซอำเภอประโคนชัยนะครับ

รถกระบะที่พุ่งสวนเลนข้ามเลนมา

ทำให้รถพยาบาลพลิกคว่ำตกข้างทาง

ผู้ที่มาในรถหกคนนะครับ

คนที่เสียชีวิตเป็นพยาบาลสาว

แล้วหนึ่งในผู้บาดเจ็บก็คือ
หญิงท้องแก่ใกล้คลอดนะฮะ
โอ้โหคือสาวท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ย

ว่าตอนนี้ก็คลอดได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
คือจากการสอบถามก็ทำให้ทราบว่ารถพยาบาลคันนี้
เป็นรถที่มารับสาวท้องแก่ใกล้คลอดนะฮะ
ลำเลียงมาจากโรงพยาบาลประโคนชัย
เพื่อจะไปส่งทำคลอดที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีลำ
มีญาติกับเจ้าหน้าที่พยาบาลนั่งมาในรถด้วย

ระหว่างทางรถกระบะวิ่งสวนทางข้ามเลนพุ่งชน
ทำให้ทั้งสองคันพังยับเยินนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตามความคืบหน้าให้นะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจโทสุธินหวังกลับ
รักษาราชการแทนภูมิกับการสพประโคนชัยจังหวัดบุรีลำนะฮะ
ท่านก็บอกว่า คนที่ขับรถกระบะเนี่ยเป็นตำรวจนะ
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกเดชาเปรียบสม
เป็นรองสารวัตรปราบรามสพประโคนชัย
จากการสอบปากคำเบื้องต้นให้การว่าขับรถกระบะ
มาจากการเกี่ยวข้าวช่วยครอบครัวที่อำเภอพระพลาชัย
ในช่วงวันหยุดมาถึงจุดเกิดเหตุ
รับว่ามีอาการวูบแล้วก็หลับในทำให้รถเสียหลัก
ข้ามเลนไปชนกับรถพยาบาลที่วิ่งมาพอดีนะครับ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะ
เนื่องจากร้อยตำรวจเอกเดชาก็บาดเจ็บ
อยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากถูกแรงกระแทกของรถมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอกนะครับ
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจเลือดว่าจะมีแอลกอฮอลในร่างกายหรือไม่
แล้วก็ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด
หลังจากนั้นก็จะแจ้งข้อกล่าวหาตามข้อมูลหลักฐานที่ปรากฏ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนหญิงท้องแก่ใกล้คลอดที่นั่งมาในรถพยาบาลคันที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำก็ทำคลอดให้แล้ว
อาการปลอดภัยทั้งแม่ลูกนะฮะ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บรวมแล้วทั้งหมดห้าคนเนี่ย
ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำสองคน
แล้วก็โรงพยาบาลประโคนชัยสามคนด้วยกัน
ที่เกิดเหตุก็คือถนนสายบุรีรำประโคนชัยนะคะ
ซึ่งมีลักษณะเป็นถนนสองเลนนะคะคุณผู้ชม

ระหว่างที่รถพยาบาลกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองบุรีรำ
ก็มีรถกระบะสี่ประตูที่ตำรวจขับมุ่งหน้าไปอำเภอประโคนชัย
เสียหลักข้ามเลนไปชนประสานงาแบบนี้ค่ะ
เนี่ยก็จนประสานงากับรถพยาบาลอย่างจังเลยนะคะ
รถพลิกคว่ำตกลงไปข้างทางข้างทางก็เป็นทุ่งนา
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คือนางสาวสุดารัฐเชื่อมากอายุยี่สิบห้าปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขาคอกค่ะ
วันนี้ครอบครัวและญาติรับศพนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
มีเพื่อนร่วมวิชาชีพและผู้ที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของพยาบาลสาวคนนี้
ก็ไปแสดงความเสียใจอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถือว่าเป็นการเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เลยนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวนรมนโพสาลาบอกว่า
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุเพิ่งไลน์คุยกับน้องสาวอยู่เลยนะคะ
ก็ไลน์คุยกันปกติไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร

ว่ารถพยาบาลที่น้องนั่งมาระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในรถประสบอุบัติเหตุ
แล้วน้องบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิต
ตกใจมากนะคะพี่สาวบอกแบบนี้
คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นจริง
อยากจะให้คู่กรณีออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลัวว่าเรื่องจะเงียบหายไปเพราะว่าคนขับรถกระบะเป็นตำรวจด้วยไงคะ
คือไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะว่ามันจะเกิดกับครอบครัวของเราอะค่ะ
ซึ่งเราก็แบบกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็อยากขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะคะ ค่ะ
คือให้เป็นไปตามกระบวนการที่มันยุติธรรมสำหรับน้องของเราค่ะ

เพราะว่าน้องของเราก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
คืออยากให้ตามเรื่องนี้ด้วยนะคะก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ

ส่วนคุณพ่อนะฮะก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
ที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปนะครับอ่า
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
น้องดานะฮะนางสาวสุดารัฐเชื่อมาก

แล้วก็บอกว่าปกติแล้วน้องดาเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีกับทุกคน
น่ารักเป็นจิตอาสาพูดจาภัยร้อทำงานดี
ประชาชนคนไข้นี่โอ้โหรักพยาบาลคนนี้มาก
ทุกคนพอทราบข่าวนี้บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเรื่องจริง
คือมันเร็วมากมันด่วนมากมันกระทันหันมากนะครับ
พ่อบอกว่าน้องดาเป็นลูกสาวคนสุดท้องนะฮะ
มีลูกทั้งหมดสี่คนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสาม
ลูกผู้หญิงสามคนเนี่ย ทุกคนนี่เป็นพยาบาลนะ
น้องดาเพิ่งเรียนจบวิทยาลัยพยาบาลที่จังหวัดสุรินทร์
เมื่อปีที่แล้วเพิ่งมาทำงานเป็นพยาบาลได้เพียงหนึ่งปี
คาดคิดว่าต้องจากไปอย่างรวดเร็วแบบนี้
อยากให้คู่กรณีออกมาแสดงความรับผิดชอบ
อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมเรื่องคดีนี้กับลูกสาวด้วย
เพราะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เห็นคู่กรณี
หรือว่าทางฝั่งครอบครัวของคู่กรณีมาแสดงความรับผิดชอบ
มาแสดงความเสียใจอะไรกับทางครอบครัวของฝั่งน้องดาเลย